ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวจริงกรณีที่น้องผู้ชายอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีอนาคตไกล
แล้วก็เป็นลูกเศรษฐีเมืองสุพรรณนะคะขายสินค้าเกี่ยวกับธุรกิจการเกษตร
ไปบ้านแฟนสาวที่ชัยนาธนะคะแล้วก็พากันไปที่จังหวัดนครสวรรค์
เพื่อที่จะไปงานวันเกิดปรากฏว่าน้องเนี่ยคลาดกับแฟนสาวเพราะขับรถคนละคัน
ที่บอกทางแล้วพุ่งตกไปในแม่น้ำเจ้าพระยาทำให้น้องเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์จริงเกิดขึ้นตั้งแต่สักประมาณห้าทุ่มสี่สิบนาทีของวันที่ห้าพฤศจิกายน
ล่าสุดเจอร่างน้องแล้วนะคะเมื่อวานนี้ช่วงสายๆแน่นอนนะคะว่าคนที่เสียใจที่สุดทำใจไม่ได้ที่สุดคือคุณแม่ค่ะ
ชื่อบัตรเครดิตแบงก์ออมสินแล้วก็คงหลายใบอยู่แต่ว่าเงิน เดี๋ยวให้ เงินให้เขามาแค่สามพันจะมีสี่พันกว่าบาทนะคะลูกชายใช้เงินไม่เก่งแต่เนี่ยลูกชายเป็นคนใช้เงินไม่เก่ง คนผิด คือไม่ชอบคนผิดมา ประมาณ นี้ครับคุณแม่

ได้ยินเหมือนกันปะ เศร้าเข้าใจนะแต่ ว่าเหมือนคุณแม่พูดถึงน้องผู้หญิง อืม ค่ะ
พูดถึงแฟนสาวของของลูกชาย คือว่าฆ่าลูกชายคุณแม่
ใช่ค่ะคือเขาคบกันแค่สามเดือนคุณแม่เข้าใจหัวอกคุณแม่ ต้อง
เข้าใจหัวอกแฟนสาวเพราะแฟนสาวก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ตกอยู่ในภาวะของการสูญเสีย
ใช่ครับ แฟนหนุ่มเหมือนกันนะคะแต่เข้าใจที่สุดคือคุณแม่
เพราะอะไรรู้ไหมคะที่คุณแม่เนี่ยคือทำใจไม่ได้เลยร้องไห้ตลอดนะคะเพราะคุณแม่มีลูกชาย
เพราะคุณแม่มีลูกชายคนเดียวนะคะแล้วคนที่ไปพบศพน้องน้องผู้ตาย
ก็คือน้องธีรพัฒน์ธีรพงศ์ภัยบูลนะคะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีที่ประสบเหตุขับรถตกลงไป
แม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยคือมีคนตกปลาสองคนเนี่ยไปพบศพตรงนี้ค่ะ
น้องเนี่ยถูกพบห่างจากจุดที่รถไปประสบเหตุเนี่ยสักประมาณสิบห้ากิโลเมตรนะคะ
ตอนที่ มีคนโทรไปบอกแม่ว่าเจอศพน้องแล้วเนี่ยนะคะแม่เดินทางมาเลย
แล้วพอมาถึงนะแม่ร้องไห้ฟูมฟายทำใจไม่ได้ต้องจุดทูบ
เชิญดวงวิญญาณลูกกันนะคะคุณแม่พินิษฐ์ไปจุดทูบ
เชิญดวงวิญญาณของลูกชายและบรรยากาศเนี่ยคุณดูนะ
ร้องไห้ตลอดเวลาเลย แล้วคุณแม่พูดตลอดเวลานะคะ
คิดเลยว่าจะต้องสูญเสียลูกชายเพียงคนเดียว
ที่ให้สารต่อธุรกิจเครื่องมืออุปกรณ์การเกษตรของครอบครัว
และเป็นธุรกิจรายใหญ่ของจังหวัดสุพรรณบุรีด้วย
คือก่อนหน้านี้คุณแม่พินิษฐ์บอกว่าได้มีการมอบที่ดินให้ลูกชาย
กว่า หนึ่งพันสามร้อย ไร่ ให้สารต่อให้ดูแล
แล้วเหมือนที่พี่ต้นบอกมีบางช่วงคือแม่ก็พรั่งพรูความในใจออกมานะคะ
แม่พูดถึงแฟนสาวของลูกชายด้วยพูดเหมือนว่าเนี่ย
ถ้าไม่มาคบกับแฟนคนนี้ลูกชายคงไม่มาจบชีวิตแบบนี้นะคะ
ต้องเข้าใจว่าเป็นความรู้สึกความเชื่อของคุณแม่ท่านเดียวนะฮะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยจังหวะนี้นะคะเห็นไหมคะเอาภาพสักครู่
สักครู่ขอดูใหม่อีกทีหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
คุณแม่ยืนอยู่แล้วเห็นไหมคะผู้หญิงท่านนี้คือแฟนของคุณธีรพัฒน์
ลูกชายของคุณแม่แล้วตอนที่คุณแม่พูดว่า
ถ้าไม่มาคบน้องผู้หญิงคนนี้ ลูกชายคงไม่ตาย
เปลยเหมือนว่าเป็นคนฆ่าลูกของคุณแม่ค่ะ
แล้วจังหวะนี้น้องผู้หญิงเขาเองเขาก็สูญเสีย
เขาเองเขาก็เสียใจเขาทำใจไม่ได้เขาเดินหลบไปเลยค่ะ

เข้าใจความสูญเสียแต่แม่เข้าใจผิดนะฮะ
ผู้หญิงเขาไม่ได้ฆ่าลูกแม่นะมันเป็น

แต่ไม่คงไม่ต้องทวนคำพูดที่คุณแม่พูดกันแล้วนะคะ
ทีนี้น้องแพลวน้องแพลวเนี่ยเป็นแฟนสาวของผู้ตาย
ก็บอกว่าช็อกแล้วก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นมากเลยนะคะ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าวันที่เกิดเหตุ
น้องขับรถมัสแตงนำหน้ารถแฟนนุ่มนี่

รถของน้องแพลวไปทางนู้นซึ่งเป็นทางที่ถูก
แล้วสักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวคุณธีรพัฒน์ผู้ตายขับรถมา
แล้วพยายามหารถของน้องแพลวหาไม่เจอ
คือขับคลาดกันนะคะแล้วพยายามวนอยู่พักหนึ่งเห็นไหม
ฟอร์ดเอเวอเรสคันนี้ค่ะ สุดท้ายแล้วก็เลยโทรบอกน้องแพลว
ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมที่แม่ตั้งข้อสังเกต
คืออะไรรู้ไหมคะถ้าเกิดว่ามีภาพที่จุดเกิดเหตุ
ตรงไปแปลว่าจะต้องตกคลองเลยตกแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
จริงแล้วน้องจะต้องเลี้ยวขวาเพื่อยูเทิร์น
ด้านบนเป็นแม่น้ำข้ามสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วมันน่าจะใช้เส้นทางเส้นเดียวกันคือทับกันนึกออกไหมคะ
อาจจะเป็นเพราะว่ามันเข้าใจผิดว่าตรงไปคือเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
แต่จริงแล้วตรงนั้นที่น้องอยู่ก็คือจุดยูเทิร์นใต้สะพาน
กลายเป็นว่ามันไม่ได้ข้ามสะพานค่ะมันตรงลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะ
ก็เลยเป็นเรื่องราวอุบัติเหตุน่าเศร้าที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ทีนี้ทางครอบครัวค่ะก็นำศพน้องไปประกอบพิธีที่
วัดใหม่คูเมืองที่จังหวัดสุพรรณบุรีบรรยากาศแน่นอนไม่ต้องพูดถึงนะคะ
ไปด้วยความโศกเศร้าโดยเฉพาะคุณย่าของผู้ตายบอกว่าเสียใจมาก
หลานเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนเพิ่งจะกลับมาอยู่ที่บ้านยังไม่นานเลย
วันเกิดเหตุพ่อก็ทักว่าโกนหนวดสักหน่อยสิลูก
แล้วสุดท้ายแล้วลูกก็ทำตามก่อนที่จะเดินทางออกจากบ้าน
แล้วโทรกลับมาหาแม่ซึ่งแม่เป็นคนสุดท้ายที่ได้คุยกับน้องธีรพัฒน์
เพราะว่าตอนนั้นตอนที่น้องประสบเหตุบอกว่าแม่ผมขับรถตกน้ำ
นั่นแหละค่ะเป็นสิ่งสุดท้ายเสียงสุดท้ายที่แม่ได้คุยกับน้องนะคะ
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็อยากให้ดูข่าวนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์

เมื่อคืนทีมข่าวไทยรัฐลองทดลองสภาพเหตุการณ์จริงปรากฏว่า

ค่ะ ถึงบอกไงคะว่าข้างบนเนี่ยเป็นสะพานข้ามเออ